อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้เนี่ยจะเป็นฤดูแต่งงานคุณผู้ชมฮะไอ้หนุ่มคนนึง ครับ
วัชลินนะกำหนดเข้าพิธีวิวาอังคารหน้าอ๋อยี่สิบสองพฤษจิกายนยินดีด้วยร่วมหน้า
อย่าเพิ่งยินดีพี่เบิร์ตหาสินสอดไม่ทัน แล้วทำยังไงอะ
ไปจี้ชิงทอง นี่มา แล้วฮะ วัชรินทร์คนนี้ใครจะไปนึกว่านี่คือว่าที่เจ้าบ่าวโอ้ย
บุกมาร้านทองเลยครับร้านทองอุดมพรที่ตะบนแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี
ทีแรกก็ทำเป็นทีเลือกซื้อนะเลือกซื้อ ขอดูทองหน่อยดิดูทองน้ำหนักสองบาท
เลือกดูลายอยู่ สักพักหนึ่งพนักงานก็นึกว่าอ๋อคงมาซื้อจริงๆแหละ
ฉกไปเลยฮะ โอ้โห นี่ฮะจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้ว
รองเท้าที่ใส่มาใส่ได้ข้างเดียวอีกข้างถือไปฮะ
รีบขนาดไหนเนี่ยโอ้โหแล้วก็ขึ้นรถกระบะสี่ประตูสีเทา
หลบหนีไปเลย หลังเกิดเหตุครับตำรวจใช้เวลารวดเร็วมาก สี่สิบ นาทีฮะ ค่ะ
โอ้โห เป็นสถิติเลยมั้งเนี่ย จับได้ เออ
จับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วครับนายวัชรินเสือคล้ายอายุสามสิบปี
จับได้พร้อมของกลางเลยนะยังไม่ทันได้เอาไปขายเลย
เป็นสร้อยคอทองคำตำรวจก็เลยนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่
ร้านทองอุดมพรที่เกิดเหตุนี่แหละนี่ จับกลางฝนเลย
วัชรินเนี่ยเล่าว่าเขากำลังจะแต่งงาน
กำหนดใน ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้คุณผู้ชมฮะ ปัญหาอยู่ตรงนี้พี่น้ำแข็ง
ม ฝ่ายเจ้าสาวเรียกค่าสินสอดครึ่งแสน อ๋อ อ๋อห้าหมื่น
แล้วเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี่แหละคุณผู้ชมฟังดีๆนะ
ทำไมสินสอดเขาถึงไม่พอ เขาเนี่ยไปซื้อสุราที่ชายแดนจันทบุรี
จะเอามาจัดเลี้ยงในงานแต่ง แต่โดนเจ้าหน้าที่ด่านตรวจอะ อ๋ออ่า
จับกลุ่มไง ไปนำเข้าสุราหนีภาษี อ้าวทำไมอะ อ๋อไปซื้อ
ไปซื้อเหล้าหนีภาษี เออก็ไปซื้อมามันถูกกว่าไงพี่เบิร์ต
อ่าจะเอามาจัดในงานแต่งปรากฏโดนจับไปโดนจ่ายค่าปรับสามหมื่นนี่แหละฮะ
ไอ้นี่แหละสามหมื่นตรงนี้จริงจะไปเป็นสินสอด
ใช่จะเป็นสินสอดให้ว่าที่เจ้าสาวทีนี้ไม่พอแล้วสิทำยังไงล่ะ
ก็ตัดสินใจคิดน้อยคือถ้าคิดเยอะกว่านี้คงไม่ทำ
แต่นี่คิดน้อยไปหน่อยเลยก่อเหตุชิงทอง พอก่อเหตุเสร็จก็ขับรถตระเวน
ทิ้งเสื้อที่ใส่ก่อเหตุครับแล้ววัชรินเนี่ยก็ขับรถนะ
ไปรับว่าที่ภรรยากับแม่ยายจะออกไปซื้อของเตรียมจัดงานแต่งต่อ
พี่น้ำแข็งก็ดันมาถูกจับจนได้
ไปฟังวัชรินหน่อยว่าที่เจ้าบ่าวที่โอ้คงไม่ได้แต่งแล้วละมั้งเนี่ย
ไม่ทำไม่ได้อยากตั้งใจทำเขาไม่เคยดูข่าวของเราว่า
ร้านชิงทองอะไรไม่เคยรอดสักลาย ใช่

ห้าหมื่นเลยเพราะเมื่อวานมันโดนจับเหล้าไปด้วยเงิน

ก่อนจะไปที่เจ้าสาวตำรวจจันทบุรี

แต่ต้องให้เครดิตเขาสี่สิบห้านาที

ปาดน้ำตาเลย ว่ะ โอ้โหสงสาร ปาด น้ำตาดิ

อายุ ยี่สิบแปด ปีนะนางสาวชาลิสา

วัชรินมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
สินสอดพอไหมอะ วัชรินก็ยืนยันมีพอชาลิสาผมมีพอมีเงิน เขาตอบว่าไง
ครบเลย แต่มันเป็นไปได้ไงดอมอย่างที่เขาบอกอะว่าเขาต้องไปจ่ายค่าปรับไงคือตอนแรกอะมันอาจจะพอแต่พอไปจ่ายค่าปรับ
สามหมื่นอะ จากห้าหมื่นใช่ไหม เออ

ไปจ่ายค่าปรับที่เอาสุรานีภาษี
มาสามหมื่นหรือสองหมื่นมันไม่พอไง

ชรินจะมาชิงทองแบบนี้ก็ตอนที่เขาขับรถมารับเธอ
แล้วก็แม่ยายจะไปซื้อของก็ไม่เห็นมีท่าทีพิรุธอะไรเลยนะ
จนสุดท้ายมาโดนตำรวจปิดล้อมจับกลุ่ม
ตอนนั้นแหละชาลิสาก็เพิ่งรู้ครับ ก็เลยถามวัชรินว่า
เฮ้ยวัชลินมันเกิดอะไรขึ้นนะเธอ ถึงได้รู้ความจริงว่า
ว่าที่เจ้าบ่าวของเธอไปชิงทองมา
ผู้หญิงก็ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นอะไรด้วยเลย
ใช่ฮะ แล้วงี้พอฟังเรื่องมาถึงตอนนี้อุ๊ยวันอังคารหน้าความจริงจะได้เข้าเรือนหอ

นี่ฮะตอนที่มาทำแผนหน้าร้านทองอุดมพรนะ
เจ้าของร้านทองก็มอบกระเช้าไม่ได้มอบให้ชาลิสานะ
ไม่ได้มอบให้ว่าที่เจ้าสาวอะไรมอบให้ตำรวจนะ
เป็นขวัญกำลังใจแล้วก็ผู้ชมเชยด้วย
นี่ยกนิ้วโป้งให้ด้วยฮะ
เจ้าของร้านบอกว่ายกย่องเลยการปฏิบัติหน้าที่นี่
ดีเยี่ยมจริงตำรวจจันทบุรีเนี่ย
ถ้าเป็นนิทานอีศพก็ต้องจบบอกว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
แต่ถ้าเป็นข่าวก็ต้องบอกว่าข่าวนี้สอนให้รู้ว่า
ถ้าคุณเริ่มต้นอะไรด้วยอะไรที่มันผิดกฎหมายปั๊บ เออ
มันเป็นแบบนี้ เห็นไหมซื้อเหล้าผิดกฎหมาย เออจริงเนาะ ใช่
ก็ต้องเสียเงินไปนะครับ
แล้วคราวนี้จะมาชิงทองไปเป็นสินสอด

ฉะนั้นข่าวนี้สอนเราแบบนี้ฮะ